อีกหนทางหนึ่งที่จะช่วยกันลดโลกร้อนได้ก็คือการใช้ทรัพยากรร่วมกันนะครับ
ซึ่งก็กำลังเป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยมในหลายพื้นที่
อย่างที่จีนครับตอนนี้มีแอปพลิเคชันเพื่อหาเพื่อนร่วมทาง
ด้วยการตรวจดูว่ามีใครจะเดินทางไปในทิศทางเดียวกันบ้าง

ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลที่การจราจรหนาแน่น
ขนส่งมวลชนก็เต็มอย่างตรุษจีนที่ผ่านมา
ก็มีคนใช้แอปพลิเคชันนี้ถึง หนึ่ง ล้านคน
เพื่อหาเพื่อนร่วมเดินทางกลับภูมิลำเนาครับ

ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่เฉินเสี่ยว
หญิงชาวจีนวัย สามสิบห้า ปีต้องเดินทางจากปักกิ่ง
กลับไปเยี่ยมบ้านเกิดที่มณฑลซีอาน
บอกว่าปีนี้โชคดีที่ไม่ต้องลำบากมาก
เพราะได้ส่งตัวลูกสาวตัวน้อยวัย
สามขวบกลับบ้านล่วงหน้าไปก่อนแล้วทำให้หนูน้อยไม่ต้องลำบาก
กับมหากรรมการเดินทางที่ยาวนานและแออัดกับคนอื่นอีกหลายพันล้านคน
ที่ต้องเดินทางท่องเที่ยวหรือกลับภูมิลำเนาในช่วงเวลาเดียวกัน
ในขณะที่ตัวเธอเองปีนี้ก็นับว่าโชคดีมากที่ไม่ต้องไปแย่งซื้อตัวเครื่องบินกับคนอื่น
ไม่ต้องไปเบียดกับคนอื่นบนรถไฟหรือรถทัวร์แต่เธอขับรถไปเองและใช้บริการแอปพลิเคชันหาคนอื่นร่วมทางไปด้วยกัน
การเดินทางจากปักกิ่งกลับไปบ้านเกิดที่ซีอานรวมระยะทางขับรถไปทางตะวันตกเฉียงเหนือกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร
หากขับไปคนเดียวคงจะอันตรายและเปล่าเปลี่ยวเกินไป แต่การมีเพื่อนร่วมทางไปด้วย
นอกจากจะไม่เหงาแล้วยังมีคนช่วยหารค่าน้ำมันอีกด้วย
ตอนแรกให้บริการแค่เฉพาะในเขตเมืองต่างๆเท่านั้น ผู้คนที่ชอบเดินทางก็จะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน
ตรวจสอบดูว่ามีคนที่จะร่วมเดินทางไปด้วยกันหรือไม่ แล้วจากนั้นก็ติดต่อนัดเดินทางและหารค่าใช้จ่ายกัน
ต่อมาแอปพลิเคชันนี้ได้รับความนิยมมากขึ้นก็เริ่มขยายเป็นบริการระหว่างเมือง
และคาดว่าเมื่อช่วงตรุษจีนที่ผ่านมามีคนร่วมทางการผ่านแอปพลิเคชันนี้เป็นจำนวนมากกว่า หนึ่ง ล้านคน
บิล ราโซนักวิเคราะห์ด้านอุตสาหกรรมยานยนต์และผู้จัดการบริษัทที่ปรึกษากัวเฟิง
มองว่าการให้บริการแบบนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ
โดยในยุคดิจิตอลแบบนี้เชื่อว่ามีอีกหลายทางเลือกออกมา
ที่คาดว่าจะได้รับความนิยมจากผู้คนโดยเฉพาะกลุ่มคนหนุ่มสาวและชนชั้นกลาง
เขามองว่าขณะนี้ประชาชนได้ใช้แอปพลิเคชันอำนวยความสะดวกในการเดินทางแบบนี้กันมาก
เฉลี่ยนับ สิบ ล้านคนต่อวัน และเป็นไปได้ที่ในอนาคตรัฐบาลจะเข้ามาจัดระเบียบ ในแง่ของการทำธุรกิจประเภทนี้
ซึ่งเมื่อปีที่แล้วรัฐบาลจีนเพิ่งเปรยว่าจะนำเสนอแนะแนวทางการทำธุรกิจสำหรับธุรกิจอย่างดีดี้และอูเบอร์
อย่างไรก็ตามแอปพลิเคชันหาคนร่วมทางแบบนี้ได้แสดงให้รัฐบาลจีนเห็นแล้วว่า
เมื่อช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาก็เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมแก้ปัญหาการเดินทางของประชาชนได้
รัฐมนตรีคมนาคมถึงกับออกมาเอ่ยปากชม และยอมรับว่าตอนนี้บรรดาคนขับรถในจีน ต่างกำลังนิยมแอปพลิเคชันหาเพื่อนร่วมทางกันมากทีเดียว
ทำให้หลายฝ่ายต่างกำลังจับจ้องดูท่าทีของรัฐบาลจีนจากนี้ต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน